สกุลคุณผู้ชมดิฉันกำลังเข้าไปดูในเพจนี้นะ อะไรฮะ
คือเพจให้ผมไปเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานี ยังไง
เพจนี้เขารับจ้างไปเที่ยวเป็นเพื่อน
แล้วเป็นนุ่มหน้าตาดีเนี่ยดูสิกล้ามซิกแพค
นี่หล่อเท่อย่างนี้ หล่อเท่มีคนจ้างเขาไปเป็นเพื่อน
เป็นสาวสวยหน้าตาดีเลยแหละคือจ้างไปให้ไปทำบุญเป็นเพื่อนหน่อย
เนี่ยนะคะห้าวันเออเขาก็รับจ้างห้าหกวันเนี่ยเขาก็ไปค่ะ
ทีนี้ผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยออกมารีวิวกลายมาเป็นกระแสเลย
ตอนนี้ในเพจของเขาเนี่ยคนก็ไปกดติดตามเยอะ ใช่
คือมันมีอาชีพแบบนี้เนี่ยนะคะเพจนี้ให้ผมไปเป็นเพื่อนนะ
อุบลรัชธานีเนี่ยคือลูกค้าที่เขาไปใช้บริการ
เขาติดใจเขาก็เลยมาบอกต่อ เจ้าของโพสต์เนี่ยนะคะ
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยนะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาจ้างน้องคนนี้ไปเที่ยว
ไปทำบุญเป็นเพื่อนย้ำนะคุณผู้ชมเป็นเพื่อนจริง
ไม่ได้มีอะไรเกินเลยกว่านี้เลย คือคุณในต่างประเทศอะ
ดีนะมีอาชีพแบบนี้ จะเป็นชายเป็นหญิงก็ตามนะ ใช่ค่ะ
จะมีอาชีพบอกว่าไปเป็นเพื่อนได้ไปกินข้าวเป็นเพื่อนได้
ไปอะไรได้ไม่ได้หวังผลเกี่ยวกับการขายบริการทางเพศอะไรทั้งสิ้น
เกี่ยวเลยอันนี้ไปเป็นเพื่อนจริงจริงแล้วตัวลูกค้าที่เขาเป็นผู้หญิงเนี่ย
บอกว่าเธอเนี่ยไปตัวคนเดียวไม่สะดวกเรื่องขับรถก็เลยอะ
มีการว่าจ้างให้ไปทั้งหมด หก วัน ห้า คืน ประทับใจจริงๆ
พาไปไหนนอนดึกตื่นเช้าพาไปเจอเพื่อนพาไปทำบุญ
น้องอะเฟรนลี่เข้ากับทุกคนง่าย ใช่ค่ะ ดูแลเก่ง
แล้วเวลาที่สนิทกันตอนที่ร่วมทริปนะน้องเขาก็มีโปรด้วยคือ
โปรของเขาคืออะไรรู้ไหมยินดีรับฟังเรื่องต่าง
พี่จะเล่าพี่จะเมาส์พี่จะระบายเล่ามาได้เลยครับ
แล้วทีแรกนะผู้หญิงคนนี้ที่เขาเป็นลูกค้านี่เขา

การไปกับคนแปลกหน้าไม่เคยรู้จักกันเฮ้ยมันจะโอเคเหรอ
แต่พอลองได้ใช้บริการเออมันก็ดีเหมือนกันนะ
การที่ได้ไปกับคนไม่รู้จักแล้วเราไปทำความรู้จักกันระหว่างทาง
เขาใช้คำนี้เลยโคตรมีความสุข
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากรู้จักใช่ไหม
เจ้าของเพจคนนี้คนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าน้องจ๊อกเกอร์นะคะ
อายุยี่สิบสี่ปีซึ่งเขาก็บอกว่าทำเพจนี้มาเนี่ยนะ
อยากหาคนเที่ยวที่อุบลแล้วน้องเขาบอกไว้ในเพจ
เอาจริงตอนนี้คนก็ติดตามเพจเขาประมาณหมื่นกว่าคนนะ
ซึ่งน้องเขาก็บอกรายละเอียดเลยคือมีคนถามเขาด้วยแหละ
ว่าในเพจเนี่ยมีกี่คนน้องบอกว่ามีผมผมผมผมและผมคนเดียวเลยครับ
ผมคนเดียวแหละนะฮะ ผมมาพร้อมดูแลทุกคนนะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วน้องเขาก็บอกไงบอกว่าเวลาไปต่างจังหวัดอะ
จ้างไปต่างจังหวัดได้ไหมน้องเขาบอกจริงอยากให้ในอุบลก่อน
มาเที่ยวบ้านผมก่อนมาเที่ยวพื้นที่ผมก่อน ใช่ค่ะแล้วน้องเขาบอกด้วยนะ
ว่ามันมีกฎข้อห้ามข้อมีกฎระเบียบอยู่เหมือนกัน
คือเอาผมไปเป็นเพื่อนได้ ไม่มีฟิลแฟนนะจะเป็นแฟนไม่ได้เลย ครับ
แตะเนื้อต้องตัวห้ามจับมือกัน
นี่เขาบอกว่ากฎเกี่ยวกับเรื่องของเข้าข่ายอนาจารย์ไม่มีเลยนะ
ใช่ค่ะ ถูก ต้อง ห้ามทำอนาจารกัน ห้ามจับแขนห้ามจับเนื้อต้องตัว
ยินดีรับได้ทุกเพศทุกวัยและทุกช่วงอายุไม่ได้คัดหน้าลูกค้า
และยืนยันไม่มีการขายบริการทางเพศแฝงแน่นอน
ลักษณะเหมือนยังไงรู้ไหมคุณบางทีเหมือนเป็นไกด์ส่วนตัว
ใช่ค่ะเหมือนกับเป็นเพื่อนแหละที่เรารู้สึกว่าอยากชวนเพื่อนไปเที่ยวด้วยกัน
แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องที่มันเป็นเรื่องใต้สะดืออะไร
น้องก็บอกนะนัดเวลาได้ทักแชทผมมาได้เลย
คือระหว่างนั้นถ้าเกิดผมไม่ตอบเนี่ยมีอยู่สองอย่าง
ไม่ผมหลับอยู่ผมก็อาจจะมือหงิกตอบคนอื่นอยู่
คือคนคงทยอยแอดมาเยอะแล้วค่ะ
เขาก็มีค่าเหนื่อยนะ เรียกว่าค่าเหนื่อยแล้วกัน มีค่า เหนื่อย
เขาก็ถามว่าปกติคิดตังค์ยังไงค่าจ้างเท่าไหร่
เขาบอกว่าปกติคิดสองร้อยบาทประมาณสองชั่วโมง
แต่ถ้าเกิดจะเหมาทั้งวันเลย หนึ่งพัน บาทถ้วน
ให้ทิพย์ก็ได้ต่อรองก็ได้อันนี้ผมไม่ซีเรียส

ครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ทำได้ประมาณหกเดือนแล้ว นี่
สำหรับอาชีพนี้นะฮะรับงานประมาณ ยี่สิบ งานแล้ว
มีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิงมีทั้งเพศทางเลือก
หลังจากจบงานไม่ได้สารต่ออะไร
ผมดูแลแค่ในช่วงงานจริงคือ
ลักษณะของเขาคือเขายืนยันว่าเป็นมืออาชีพ

คนก็ไปกดไลค์ไปถามเขาเยอะคุณ

ตอนนี้ทำให้เพจผมกลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิม
เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากให้ผมไปเป็นเพื่อนเนี่ย

เขาชื่อให้ผมไปเป็นเพื่อนนะอุบลราชธานีใช่ไหม

ทริปนี้ให้ผมดูแลคุณนะ
ดูแลด้วยนี่ก็สืบสกุลก็ต้องจ่ายค่ารถ
จ่ายค่ากินจ่ายค่าที่พักได้ไหม

ไม่มี ผมดูแลได้